ในการทัวร์เอเชียที่สิงคโปร์
หากใครเป็นแฟนทีมไก่เดทองแล้วแล้วก็

รวมถึงสื่อไทยจำนวนหนึ่งร้อยคน
ได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับนักเตะ
เรียกได้ว่าบรรยากาศนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข

แห่งพรีเมอร์ลีกอังกฤษทีมนี้ครับ
แม่ก็เล่นขนบรรดานักเตะชุดใหญ่
มาให้ยนโฉมกันแบบเต็มอัตรา
ไม่ว่าจะเป็นซองเฮืองมินดาวยิงของเกาหลีใต้

และเป็นกันเองกับแฟนบอลแบบสุดครับ

กับแฟนๆอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย

เล่นเอาผมต้องขอชักภาพกับอัลลี่สักหน่อยแหละครับ

ดาวยิงสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ
ที่ให้ความเป็นกันเองกับทุกคน
ดูช่างสวนทางกับบุคลิกที่เคร่งครึม

ที่มีความเป็นมืออาชีพของสเปอร์แล้วล่ะก็
ผมขอเลือกแยนแฟร์ตองเกน
กองหลังทีมชาติเบลเยี่ยมรายนี้ครับ
จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมภาพกันครับ
เห็นไหมล่ะครับว่ามืออาชีพ
เล่นสาดยิ้มตอนแฟนบอลขอแชะภาพ
ทั้งที่ตัวเองนั้นอยู่ในสภาพรมบอดจอย

หยอกหยอกนะครับแฟร์ตองเก้น
มาดูสภาพแฟนบอลผู้โชคดีกันบ้างนะครับ
รวมถึงหมากปรินดารานักแสดง

ได้ลายเซ็นนักเตะกันแบบหนำใจ
บอกเลยว่าเสื้อตัวนี้ขายได้หลายหมื่นเลยนะครับเนี่ย
และช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนะครับ
กับการดวนแข้งกันระหว่างสเปอร์กับยูเวนตุส
แชมป์กันโชซีลิเอจากอิตาลี
ที่นำทัพมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
เล่นเอาสนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์

เมื่อเจอกลุ่มแฟนบอลของทั้งสองทีม
เข้ามาชมเกมแบบเต็มความจุครับ
ตอนนี้ผมอยู่ภายในสนามกีฬาแห่งชาติประเทศสิงคโปร์นะครับ

ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับยูเวนตุสฟุตบอลคู่นี้ถือว่าสร้างความสุขให้กับ

ต่างๆนะครับรวมถึงผู้ที่รักสุขภาพได้เป็นอย่างดีเลยครับ

สู้กันอย่างสนุกสูสีนะครับ
ค่ากับการรอคอยจริง

ที่เฉือนเอาชนะยูเวนตุสไปได้ สาม ประตูต่อ
ซึ่งผมขอทิ้งท้ายด้วยช็อตแห่งความทรงจำ
นั่นก็คือลูกยิงสุดสวยจากครึ่งสนามของแฮร์รี่เคนครับ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ลูกยิงครึ่งสนามนี่มันมหัศจรรย์จริงนะ

โอกาสดีอย่างนี้ก็หวังว่าจะมีโอกาสที่พวกเราจะได้ไปทำข่าวกันอีกนะครับ